ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่พี่ป๋อนัทธวุฒิกันบ้าง
โดนแล้วจ้าโดนแล้วจ้า

งัดร้านคุณผู้ชมค่ะเออ
นี่ไปดูแล้วกันเป็นธุรกิจส่วนตัวของพี่ป๋อค่ะ

ที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะถูก
งัดร้านหลังจากปิดไปนาน ห้าถึงหก เดือน

จากภาพนะคาดว่าโจรเนี่ยจะงัดมาจากทางฝ้าเพดาน

พังเสียหายยับเยอะเลยค่ะ

ตามภาพในคลิปเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ

งัดร้านครับเข้ามาทั้งฝ้า
พรุ่งนี้เอาของมาคืนที่กล่องชายี่สิบสี่นะครับ

ทุกอย่างจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
แต่นี่พี่เล่นมาซ้ำเติมกันแบบนี้

จุกในใจจริงของเจ้าของธุรกิจนะพี่แจ๊คนะ

สอบถามพี่ป๋อพี่ป๋อเป็นยังไงบ้าง

ที่แบบว่าเขาโดนโจรป้นเหมือนกันเออ

ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันค่ะ
แจ้งความแล้ว
แจ้งความตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคนก็ช็อกหมดเลย

มันไม่ได้พังน้อยมันพังเยอะมาก

เพราะว่าจากการประเมินแล้ว ฝ้าพังประมาณ สามถึงสี่ จุด
ทรัพย์สินด้วยเช่นทีวีหายไปสองเครื่อง

ซึ่งเราแบบไว้สำหรับทำงานนะเนอะ

เครื่องคือในภาวะที่ทุกคนเนี่ยลำบากในขณะนี้

โอ้แต่คนลำบากเยอะแยะไปหมดเลยมัน

โอ้โหทีวีหาย
เครื่องที่ทำกาแฟคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่า

แค่เอาของมาคืนพี่ป๋อบอกว่าเอามาตีสองก็ได้กองหน้าร้านเลย

เพราะว่าระแวกนั้นเนี่ยก็โดนไปสี่ห้าล้าน
กล้องวงจรปิดอะก็ต้องมีนะก็ต้องตาม ค่ะ
กล้องหน้าร้านเนี่ยค่ะเดี๋ยวตามดูกันอีกที

ผู้ชมจนเนี่ยจะตุลาแล้วจะมาเปิดก็จะเจอแบบนี้ก่อน
คุณผู้ชมนะคะมาดูกันต่อกันดีกว่ากับข่าวนี้นะคะ

มาวัดดวงกันหน้าจอไทยรัฐทีวีแน่นอนนะคะ